เมื่อวานนี้นะครับ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งฝนตกครับแต่ ยังไม่พายุไม่มานะครับครับครับ
แต่น้ำก็ท่วมแล้วครับผมเพราะว่าน้ำรอระบายไงโอ้โหตอนนี้นะครับ
หลายพื้นที่ในประเทศไทยนะครับน้ำท่วมขังครับนี่แหละครับน้ำท่วมขังนับครับ ครับ
บอกว่าพื้นที่หลายพื้นที่นะครับอย่างสารคามนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ
หลายจุดนะครับ ที่ตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัย ฝนตกกระหน่ำลงแบบที่ไม่เคยปรากฏในรอบกว่า สิบสาม ปีนะครับ
ทำให้น้ำฝนที่ปริมาณสะสมเป็นจำนวนมากส่งผลให้ถนนหลายสายในเขตเทศบาลตำบลโคกพระ
ถูกน้ำสูงระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับ
และเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนบริเวณซอยสุขาพิบาล สิบสอง และ ยี่สิบแปด
ทำให้ชาวบ้านนะครับได้รับผลเสียหายนะครับเพราะว่าข้าวของนะครับในบ้านเสียหายหมดแล้วครับผม
ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเปิด เปิดด้วยการรับฝนเลยทีเดียวนะครับ
ฝนตกหนักสองชั่วโมงติดต่อกันนะครับส่งผลให้เกิดน้ำท่วมสูงหลายจุด
โดยเฉพาะบนถนนอรุณประเสริฐบริเวณหน้าโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
โอ้โหแล้วคุณดูสีน้ำสิเป็นสีขุ่นสีส้มแดงแบบนี้เลยนะคะ
ใหม่ๆเลยนะครับบริเวณที่นี่นะครับเป็นที่ลุ่มต่ำติดกับลำห้วยวังหมู
ส่งผลให้บริเวณดังกล่าวน้ำท่วมสูงกว่า สี่สิบ เซนติเมตร
รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้นำแผงเล็กมาวางกั้นในจุดที่น้ำท่วมสูง
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นครับ
ครับส่วนที่จังหวัดกาลสินครับคุณผู้ชมครับ
มีฝนตกลงมาอย่างหนักในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะเขตเทศบาลเมืองการาศิลป์นะครับ
ก็ส่งผลให้น้ำระบายไม่ทันเกิดน้ำท่วมถนนหลายสาย
ไม่ว่าจะเป็นถนนกรสินถนนทุ่งศรีเมืองนะครับ

ระดับน้ำท่วมขังสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ชาวบ้านบอกว่าฝนตกลงมาจะทำให้เกิดน้ำท่วมบริเวณนี้เป็นประจำ
อีกทั้งน้ำยังท่วมบ้านเรือนและก็ร้านค้าได้รับความเสียหาย
อยากให้ทางเทศบาลช่วยแก้ไขปัญหาให้ด้วย

มันเกิดขึ้นซ้ำซากเป็นประจำทุกปีแบบนี้นะครับ

ส่วนที่จังหวัดปลาจีนบุรีนะครับ
ฝนที่ตกหนักส่งผลให้น้ำท่วมในตลาดเทศบาลตำบลบ้านสร้างนะครับ
และปริมาณน้ำได้ไหลเข้าท่วมร้านค้าและบ้านเรือนประชาชน
สาเหตุที่มีน้ำท่วมสูงเนื่องจากเทศบาลตำบลบ้านสร้าง
ได้ทำการปิดท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำจากแม่น้ำปลาจีนบุรีนะครับ
เพื่อว่าป้องกันไม่ให้ไหลเข้าท่อจนทำให้น้ำฝนไม่สามารถระบายได้ทันนะครับ
ส่วนที่โรงเรียนชิดใจชื่นอาคารเรียนถูกน้ำท่วมนะครับ
ทางโรงเรียนได้ประกาศปิดเรียนอย่างไม่มีกำหนด

ที่โรงเรียนอนุบาลวัดบ้านสร้างนักเรียนได้ช่วยกันวางแนว กระสอบทรายครับ
พร้อมช่วยกันวิทย์น้ำออกจากโรงเรียนนะครับ
ภาพที่เห็นนะฮะเพื่อทำการเรียนการสอนนะครับ
ที่จะโรงเรียนจะทำการปิดภาคเรียนในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับ

นี่ฝนนี่พายุจะไม่มานะครับ
ถ้าสองลูกมาเต็มมาเสริมกันนะครับเต็ม
คุณผู้ชมส่งข้อความมานะบอกว่าหลายพื้นที่เลยตกทั้งคืนเลยนะคะ
ว่าจะเป็นที่ตำบลนางลือที่ชัยนาธ
รวมถึงที่อุทัยธานีที่กำแพงเพชรตกตลอดเลย
ส่วนจันทบุรีตอนนี้ก็ตกแรงมากด้วยนะคะ